คุณผู้ชมมีอุบัติเหตุเศร้าเกิดขึ้นนะคะ มีสองสามีภรรยาคนหนึ่งเนี่ยขับรถกระบะออกจากบ้านแต่เช้ามืดก็ตั้งใจว่าจะไปซื้อของซื้อของมาขายในหมู่บ้าน ทีนี้จังหวะมันเช้ามืดนะคะตีสี่ขับรถไปสักพักอยู่ๆไฟหน้ามันสาดไปเห็นคุณตาวัยแปดสิบเจ็ดปีคนหนึ่งขี่ จักรยานอยู่ด้านหน้า เบรกไม่ทันแล้วพุ่งชนเต็มแรอา อ้าว งคุณตาเสียชีวิตทันทีเลยนะคะ เศร้าที่หนึ่งคุณตาเสีย
วิตเศร้าที่ สองคือโอ้โหคุณตาปั่นจักรยานออกมาตอนตีสี่ทำอะไรรู้ไหมคะ ตั้งใจจะไปรอที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เพื่อจะไปให้ทันรับคิวหนึ่งในสามร้อยคนในการที่จะรับบริการค่ะ เพราะว่าวันก่อนคุณตาไปแล้วพลาดไปค่ะ ทำอะไรคะ ไม่ทัน ใช่ ค่ะ แล้วคุณตาเสียชีวิตนะคะนี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะ อ๋อคืนนี้ก็เลยตั้งใจตื่นให้เช้ากว่า เดิมเพื่อที่ จะไปให้ทันโอ้

ต้องไปรับเงินประกันต่างอย่างคุณตาเปล่งที่ขับขี่ปั่นจักรยานออกมาเนี่ย
คุณตาเปล่งแกตั้งใจจะไปเบิกเงินประกันรายได้คือคุณนึกออกไหม
อย่างที่รู้กันประชากรเกษตรกรในเมืองไทยมันเยอะ
มันพอต้องมาเบียดเสียดมาแย่งกันแบบนี้คือมันอยู่ไม่ได้
แต่เรื่องนี้ก็อยากให้ฟังฝั่งของธนาคารด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะนางสาวกัลยากรเพชรชนะ
ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาลำปลายมาสจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
ก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกัน

เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ยอมรับค่ะว่าลูกค้าของทกศแต่ละวันที่มาใช้บริการเนี่ย

ซึ่งเจ้าหน้าที่ในธนาคารเนี่ยจำนวนน้อย
ปกติเราไปธนาคารเราเห็นเจ้าหน้าที่กี่คนถ้าเป็นสาขาเล็ก

คือเจ้าหน้าที่ก็มีน้อยและมีจำนวนจำกัดค่ะ
แถมการให้บริการของทกศก็มีหลากหลายรูปแบบด้วย

จากแบบพวกธนาคารพาณิชย์ทั่วไป
เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำไมธกสจำเป็นต้องให้รับบัตรคิว
เพราะก็ต้องตามกำลังการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
เอาแค่ว่าปัจจุบันนี้ที่รับวันละสามร้อยรายเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานล่วงเวลาไปจนถึงหนึ่งทุ่มเป็นประจำอยู่แล้ว
ปกติธนาคารเขาปิดกันกี่โมงคุณห้าโมงใช่ไหมสี่ห้าโมง

ถ้าเป็นสาขาที่ไม่อยู่ในห้างนะ บ่ายสามครึ่งค่ะ อืม
เอาบ่ายสามครึ่งใช่ไหมคะเนี่ยเขาก็ลากกันไปถึงทุ่มนึงแต่เขาบอกว่า
แต่ก็เข้าใจก็อยากจะช่วยเต็มที่เธอเลยบอกว่า
เอาเป็นว่าหลังจากนี้จะปรับการรับบัตรคิวเป็น สี่ร้อย รายต่อวันละกัน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของลูกค้าทกศ.
จะเพิ่มให้อีกหนึ่งร้อยราย ลองฟังเสียงชี้แจงหน่อยนะคะ
ส่วนเรื่องของการให้บริการนะคะก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ
พยายามจะไม่ให้มีเหตุการณ์ที่ว่าลูกค้า ไม่ได้รับการบริการ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ รู้สึกเสียใจนะคะ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ธนาคารเองก็ จะ เข้าไปนะคะแสดงความเสียใจ
ธนาคารบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมขยายเต็นท์เพิ่มขึ้นอีกนะคะ
จะได้สะดวกในการตรวจสอบเงินเข้าออกได้อย่างสะดวก
แล้วก็เข้าออกได้ทุกธนาคารลดปัญหาที่เกิดขึ้น
ในการที่จะมาแออัดกันที่สาขา

คือเราก็เข้าใจฝั่งพนักงานธนาคารเหมือนกันนะคะ

ถ้าหน่วยงานที่ใหญ่กว่านั้นเข้ามาช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาจัดการอะไรได้
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามีประชากรต้องรอได้รับการเยียวยาอีกเยอะ

ถ้ายื่นมือเข้ามาช่วยได้ก็อยากจะให้ช่วยนะคะ

ทกศคนแน่นแบบนี้ทุกวันนะคะ